จากการไปถ่ายแบบนิตยสาร จี คิว ที่เยอรมนี น้องเคียว เขาชื่ออะไรนะ น้อง
คุณกรรชัยบอกไปเซ็นสัญญากับ Workpoint เรียบร้อยแล้ว เขาไม่ได้เซ็นสัญญากับ Workpoint แต่ตอนนี้ผู้จัดการคิวของเขาคือชินาธานหรือ ชิเวิร์ก พอยต์ คุณชิ เนี่ยเคย เป็นตอน นี้เป็นคนดูแลคิวของคุณเกียรติชัยศรีวิชัย นะฮะดูแลคิวให้กับคุณนาธานมาก่อน อ๋อ ชินา ชัน นะชินา ชันชิ เวิร์กพอยต์ อืม ค่ะ เออ อืม อันนี้
แล้วก็เป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นดูแลฝ่ายศิลปินของเวิร์คพอยต์

คือเขาเป็นคนไทยกะเหลี่ยง

แล้วก็ชื่อเนี่ยมีแต่ชื่อนามสกุลยังไม่มี
กำลังขอนามสกุลแล้วก็กำลังจะได้แล้วนะครับ
แล้วตัวน้องเองเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ไปถ่ายเนี่ยนะฮะเขา

กลุ่มนี้เป็นนิตยสารดังแล้วก็เป็นเสื้อผ้าแบรนด์ดัง

เมื่อกี้เขาถามมา เขาบอกว่าสามีถามว่าจากเบอร์ลินนะ
สามีถามจากเบอร์รินว่าพี่สรุปเป็นเกย์
เป็นเกย์ใช่ไหมแล้วเขาก็ฮ่าจากเบอร์ลิน

คือเมื่อก่อนเนี่ยท่านผู้ชายที่ใช้กระสุนเยอะๆเนี่ย
เวลาอายุเกินสี่สิบห้าปุ๊บ

ให้เพื่อนไปสี่ร้อยอีกหกร้อยเนี่ยเก็บไว้ ตอนที่ไป

คนที่มาติดต่อเนี่ยชื่อคุณสตีฟเป็นสไตลิสต์
ก็นั่นไงหลังจากนั้นสองเดือนเขาก็หายไปแล้ว
แล้วทำไมสังขบุรีเนี่ยพี่หนุ่มเคยไปไหม?

สวยมากเออใช่เมื่อก่อนหนูก็ชอบไปบ่อยแต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเมืองที่วุ่นวายมาก

เมื่อก่อนที่ผมไปถ่ายละครเรื่องหมาดำ
นี่ไงเขาใส่ชุดเดียว ใส่ชุดเดียวกันใส่ชุดเดียวกัน นั่นไง อ๋อนี่ไงชุดเดียวกัน นั่นไงตั๊กแถลงไปบ่อยมากสมัยก่อน
ใช่ของกันตนาหมาดำ เมื่ออากาศมันสวยมันเป็นเมืองที่
นี่ชุดเดียวกันเลยนะ เป็นแสนนะครับชุดนี้ ถูกพี่ดูสิ เป็นอ๋อแสนกว่า

คือบอกให้หันด้านข้างเนี่ยนะโค้งเขาแบบเป๊ะอะเป๊ะเลยอะ

เขาฝรั่งไปเห็นตอนไหนเขากำลังทำอะไรอยู่ คือฝรั่งเนี่ยเขา
ยกกองถ่ายมาถ่ายแบบที่การเนี่ยที่เมืองกาลเนี่ยปรากฏว่าเขาต้องการหาเด็กไทยที่มาใส่

เด็กมันเยอะตอนตั๊กแถลงไปก็หาแต่เด็กผู้ชายทั้งวัน
ตั๊กนี่คือเป็นคนแต่งช่างแต่งหน้า อืม อืม อ๋อนางเป็น
มะกุเทศ เขาเป็นเขาเป็นนั่นเขาเป็นเหมือนกับอาสา
เป็นอาจิตอาสาแบบคอยโบกรถคอยอะไรอย่าง งี้ด้วยน้องคน นี้ อืมใช่ อ่า นี่เขาเป็นจิต อาสา ไม่ใช่ มัคคุเทศก์เป็นจิตอาสา เออ อ๋อ ก็คือฝรั่งก็คงจะไปเจอเข้าตรงนั้น ก็เลยเอาเ อา มาถ่าย แต่ ประเด็นที่น่าเป็นห่วงเนี่ยอย่างที่คุณบอกเป็นจิตอาสาในการ ดูแลการจราจรอืม อันนี้ไง นี่ไงนี่ไงที่ น้องเอ้ย ตอนเขาไม่ได้แต่งตัวเออ
น้องเครียวเนี่ยสัญชาติจริงคือกะเหลี่ยง
ณตรงนั้นทางออกมันจะเป็นทางออกเจดีสามองค์ถูกต้องไหมฮะทางทาง

เจดีสามองค์แล้วก็จะมีวัดวัดที่เป็นของแบบว่าชาวพม่าเขาหน่อย
ใช่ไหมเจดีหลวงพ่อพระอุตมะสมัยก่อนไง

เพราะฉะนั้น ตอนนี้ยังไม่ได้ผ่านการพิจารณา
แล้วก็มีพระอีกองค์หนึ่งอยู่ที่นู่นนะใส่ชุดเสื้อเขียวๆองค์เขียวๆที่พี่หนีไปแล้ว

อยู่ชนบุรีแต่หลวงพ่อพระอุตมะอยู่ที่นู่นนะครับ
คือน้องเนี่ยยังไม่ได้สัญชาติไทยนะฮะ
การที่น้องเคียวจะออกไปไหนมาไหนหรือออกไปทำงานนอกพื้นที่อำเภอเมืองสังขระบุรีเนี่ย

ชิรู้ไหมว่าน้องเขาจะต้องทำเรื่องขออนุญาต

ตอนนี้คือเขากำลังขอนามสกุลอ๋อเหรอนามสกุล

เขาได้แล้วด้วยนะนามสกุลแต่ผมจำได้เลย

ถ้าสมมุติเด็กคนนี้นะไปให้อาจารย์ดู

ไม่หมายก็โชคดีอยู่ชิคือคุณชิเนี่ยก็เป็นผู้จัดการใช้ได้นะ

ถ้าสมมุติเอาชื่อกับนามสกุลมาบวกกันมันมีผลนะเว้ยพี่
มันมีผลนะว่าชื่อแค่นี้นามสกุลแค่นี้
คชาพาในเลขเก้าตกเลขเก้าใช่ไหม

สุศิษดาตันเจริญพ่อแม่ตั้งมาตั้งแต่เด็ก

ชาภาเมื่อก่อนสุศิษดา สุศิษดานี่นะ
ชีวิตฉันรับพิธีกร สองพัน สามพัน ตลอดเลย
เปลี่ยนเป็นกระชาพาปุ๊บแกมมี่เรียกฉันเข้าเลย
นี่ วันเดียวนะ วันเดียวแล้วก็แล้วก็อยากจะไล่ออกเลยนะ
แต่ทำยังไงได้คือเอาเข้ามาแล้ว
โอ๊ย นะเพราะฉะนั้นวันนี้
แล้วก็มีเอเจนซี่ต่างติดต่อเข้ามาเยอะจากเมืองนอกเนี่ยนะฮะ
น้องเนี่ยก็เลยถามว่าอยากจะเป็นนายแบบต่อไหม

ก็บอกว่าจะต้องเลิกเลือกเขาก็อยากอะเนาะ

เพราะว่าครั้งนี้ หนึ่งพัน บาทสำหรับเด็กสังขะ

เขาเก็บแค่หกร้อยให้เพื่อนสี่ร้อยน่ารักมาก